ต้องบอกว่าหลายคนมีวิธีการรับมือกับโรคโควิด สิบเก้า กันแตกต่างกันออกไป
อย่างวันก่อนที่เราให้คุณผู้ชมส่งมาว่ามีวิธีการป้องกันยังไงบ้าง
ก็ได้หลากหลายไอเดียหลากหลายความคิดเห็น
แต่หนุ่มน้อยคนนี้อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเซา
เขามีวิธีต่อสู้กับโควิด สิบ
ต่อสู้ยังไงไปดูกันค่ะ
แทนแทนแทนแทนแทน โอ้ยแปลงร่าง
แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ปราบเหล่าร้ายนี่
พร้อมสู้กับโควิดสิบเก้าแล้วนะคะ
ท่าทางแบบนี้บอกเลยว่าโรคโควิดต้องพ่ายแพ้ไปจากประเทศไทยแน่นอน
ชุดนี้น้องได้แต่ใดมาไปถามคุณแม่ของน้องกันดีกว่า
คุณแม่ชื่อว่าคุณแม่มนัตยาพันรักษ์นะคะ
ชาวตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ก็จากสถานการณ์โควิดสิบเก้าในตอนนี้เนี่ยนะ
ในบ้านเนี่ยเขาไม่ออกไปไหนไงเขาอยู่บ้านกัน
ทุกคนก็อยู่บ้านกันโดยเฉพาะน้องคนนี้เลย
ชื่อว่าน้องตรินยศชอบดีอายุสี่ขวบ
หรือชื่อเล่นว่าน้องทาราน้องทาราลูกชายคุณแม่เนี่ย
ปิดเทอมสี่ขวบปิดเทอมความหันศาบังเกิดในบ้านเลยค่ะ แล้วล่ะ
ตอนนี้ยังคิดไม่ได้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
แต่อยู่บ้านเด็กเขาก็จะมีวิธีการเล่นที่มันแตกต่างกันออกไปใช่ไหม
อยู่บ้านก็ดูการ์ตูนหุ่นยนต์อะไรกันไป

แม่ครับทาราอยากได้ชุดแบบในหนัง

นั่นไงต่อมาคุณแม่ทำยังไงดีนะลูกอยู่บ้านนาน
ชุดหุ่นยนต์ก็ไม่มีออกไปซื้อให้ก็ไม่ได้ใช่ไหม

จัดไปเลยคุณแม่บอกจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
นำกล่องมาตัดเป็นรูปรถยนต์
แล้วมาให้ลูกเนี่ยใส่ก็จะแปลงร่างได้
ถูกใจมากแล้วบอกลูกชายด้วยนะว่า
ถ้าเกิดว่าน้องทาราใส่ชุดนี้อยู่บ้านแล้ว
จะสามารถป้องกันเชื้อโควิดสิบเก้าได้
ปรากฏว่าน้องทาราถูกใจมาก
คือใส่ไม่ถอดจะใส่ยันตอนนอนอยู่แล้ว
แต่คือสนุกสนานมีความสุขกับการได้เล่นแบบจินตนาการของเด็กไปนะคะ

ถูกอกถูกใจขนาดไหนลูก
แล้วเราไม่ได้ไปไหนอะลูก
ทำไมอะ เพราะว่าโควิดกำลังระบาดอยู่ แล้วเราแต่ง

ว่ายอดมนุษย์คนนี้เนี่ยแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้ว
เอาเป็นว่าผู้ปกครองคนไหนอยากจะได้ไอเดียนี้
ลองไปปรับใช้ในช่วงปิดเทอมที่ต้องอยู่บ้านกับน้องหนูแบบนี้

รับรองเลยว่าน้องเนี่ยจะไม่มีเบื่อ
แล้วก็อยากจะอยู่บ้านกันเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะคุณชนะ

อย่าบอกนะว่าคุณชนะ

น้องทาราเนี่ยสี่ขวบ
แล้วคุณชนะเนี่ยจะสี่สิบแล้วนะคะ
คุณชนะ

คุณไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น

เออมันจะค่อยแบบ
เดี๋ยวรถเป็นหุ่นยนต์
คุณระวังสารคัดหลังคุณออกมาจากปากคุณด้วยนะฉันสงสาร

สารคัดหลังคุณกระจุยหมดแล้วเนี่ย

นี่ไงซุปเปอร์ฮีโร่
แล้วก็แปลงร่างขึ้นมาเพื่อสู้กับโควิด

เอาอย่างนี้ ยกแขนทีไรเหมือนหายใจไม่ค่อยออกทุกทีเลย
ชุดมันเล็กหรือตัวคุณใหญ่คะ

คุณก็ลองเอามือลงสิ เออหายใจโล่ง
ดีขึ้นไหม งั้นคุณแปลงร่างกลับหน่อยได้ไหม อะไรนะ
แปลงร่างกลับ ทำไมอะ ทำไมคะ? ไม่ได้ ต้องมีคนช่วย

หน่อยช่วยหน่อยไหว้แล้ว เฮ้ย The Hulk มา เฮ้ยมาช่วยซุปเปอร์ฮีโร่ อยากให้ดู เฮ้ย The Hulk มาช่วยแปลงร่าง คอคอคอระวัง โอ้โอ้โอ้โอ้ เนี่ยนะจะแปลงร่างทันที เอา The Hulk โชว์ตัวหน่อย The Hulk มามามา ไม่เดี๋ยวเขาป้องกันตัวดีใส่หน้ากงหน้ากาก อะไรของคุณ
อันนี้อยากจะบอกว่ามันเป็นวิธีของเด็กที่
เขาอยู่บ้านแล้วเขาไม่เบื่อนะ

ผมทำได้อยู่แล้วเพื่อความสุขของคุณผู้ชม ค่ะน่าภูมิใจอย่างนี้น่าจะใส่ทั้งรายการนะ
เพื่อความสุขของคุณผู้ชมผมทำได้ น่าชื่นชมมาก
เดี๋ยวช่วงเบรกคุณชนะไปใส่กลับมาใหม่แล้วกันเนาะ พอแล้ว